เหตุการณ์น่าสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
มีคุณป้าวัยห้าสิบสองปีท่านหนึ่งก็นั่งเลี้ยงหลานอยู่บนแคร่หน้าบ้าน
ปรากฏว่าถูกชายคุ้มคลั่งอยู่ถือมีดเดินมาแล้วก็แทงผู้หญิงคนนี้
แทงเข้ากลางอกนะฮะมีดตัดคั่วหัวใจจนเสียชีวิตนะครับ
คุณผู้ชมไปดูนาทีที่ญาติมาเห็นศพแล้วก็ร้องไห้เสียใจฮะ
นี่แหละครับคือทางญาติก็รับไม่ได้นะแล้วก็เสียใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้คนในบ้านเสียชีวิตอย่างไม่มีวันกลับนะครับ
เพราะว่าผู้หญิงผู้เสียชีวิตคือนางราตรีคานอายุห้าสิบสองปีนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นภายอยู่หน้าบ้านพักนะครับ
ก็เลขที่ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด หมู่ ห้า ตำบลกรุงหยัน อำเภอทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช
ผู้หญิงคนนี้ถูกแทงอาการสาหัสนะครับถูกแทงด้วยของมีคมเข้าที่กลางอกซ้าย
บาดแผลลึกตัดคั่วหัวใจมีเลือดตกใน
แล้วก็แพทย์พยาบาลช่วยกันปั๊มหัวใจอยู่นาน สามสิบ นาที
แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะยื้อชีวิตไว้ได้นะครับ
โดยตำรวจภูทรทุ่งใหญ่เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณบ้านพักของผู้ตาย
อยู่ใกล้สำนักสงฆ์ป่าคลองกรุงหยันเพื่อเก็บหลักฐานทางคดี
แล้วก็รีบกระจายกำลังเข้าปิดล้อมบ้านอีกหลังหนึ่ง
ซึ่งอยู่ห่างออกไปเพียงแค่สิบเมตรนะครับ
เพื่อไปล้อมจับนายนนทชัยนาสินอายุ ยี่สิบสอง ปี ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุนะฮะ
ซึ่งผู้ก่อเหตุรายนี้ มีอาการคุ้มคลั่งขังตัวเองอยู่ในบ้าน
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาในการเจรจาเกลี้ยกล่อมอยู่นาน
สุดท้ายนายนนทชัยก็เดินออกมาจากบ้าน
พร้อมกับถือน้ำต้มพืชกระท่อมออกมาด้วยนะหนึ่งขวดนะฮะแล้วก็ซดไปแล้วด้วยนะฮะ
เจ้าหน้าที่จึงรีบเข้าชาร์จจับกลุ่มตัวทันทีนะครับ
จากการสอบปากคำนายนนทชัยยังให้การวกวนนะฮะ
อ้างว่าผู้ตายมาด่าแม่ของเขาพร้อมทั้งทุบแล้วก็ใช้มีดแทงเขาก่อน
แถมยังบอกอีกนะฮะว่าขณะก่อเหตุ

เรื่องต้นตำรวจตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นจนเสียชีวิต
แล้วก็มียาเสพติดประเภทห้าน้ำต้มพืชกระท่อมไว้ในครอบครองนะฮะ
ส่วนผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังนะครับ

นางราตรีผู้ตายกำลังนั่งเลี้ยงหลานอยู่สองคน
แคร่ไม้หน้าบ้านของนางราตรีเอง

เดินถือมีดปรีเข้ามาหานางราตรี
แล้วก็จ้วงแทงเข้าที่กลางอกหนึ่งครั้ง
ทำให้นางราตรีซุดลงไปนอนกับพื้นทันทีนะครับ
จากนั้นนายนนทชัยก็ถือมีดเดินกลับไปที่บ้าน
โดยที่แบบเดินช้าเลยนะฮะเหมือนไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะฮะ

มีอาการประสาทหลอนเพราะน่าจะเสพยาจำนวนมาก
เคยถูกส่งตัวไปบำบัดรักษาสองครั้งแล้ว
แต่ก็หวนกลับมาเสพยาเสพติดอีกครั้งนะครับ
แล้วก็ทำให้เพื่อนบ้านต้องอยู่อย่างหวาดภาวะมาตลอด
จนกระทั่งมาก่อเหตุสลดครั้งนี้นะฮะ
แล้วก็เช้าวันนี้เองนะครับผู้สิทธิ์ไทยรัฐทีวีของเราก็ลงพื้นที่
ยังบ้านเกิดเหตุอีกครั้งซึ่งทางญาติได้รับศพของนางราตรี
กลับมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดแล้วบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะฮะ
บอกว่ารู้สึกเสียใจมากไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้นกับครอบครัวของเขา
และคนก่อเหตุก็เป็นคนในชุมชนเดียวกันนะครับ
ทางครอบครัวเคยช่วยเหลือผู้ก่อเหตุ
เพราะว่าเคยมาขอเงินครั้งละร้อยบาทบ้างสองร้อยบาทก็ช่วยเหลือกันไป
แต่ที่ผ่านมาก็อยู่อย่างหวาดภาวะเพราะผู้ก่อเหตุมีอาการเรื่องของการเสพยาเสพติดมาโดยตลอด
แต่ก็ไม่คาดคิดว่าจะมาก่อเหตุในครั้งนี้นะฮะ